สุดเศร้าเชิญดวงวิญญาณเหยื่อแท่งปูนบรณะถล่มทับรถ
แล้วหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐปุ้ยอ่านให้ให้คุณผู้ชมฟังที
แต่ผมอยากจะให้คุณผู้ชมเห็นอารมณ์ของพาดหัวตัวไม้ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้
นี่แหละฮะ อธิบดีทลทางหลวงรับผิดคานถล่มทับสยองตาย
สะพานกลับรถถนนพระรามสองศักดิ์สยามจี้สอบ สิบสี่ วันรู้ผลหลัง หลังด่านเอ่ออีกอีกข่าว อันนั้นอีกข่าวหนึ่ง
เป็นภาพนี้ คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราเห็นภาพเมื่อวานนี้ไป
จะเป็นภาพจากด้านหลังที่รถข้างหน้าถูกขอบสะพานนั้นหล่นลงมาทับใช่ไหม
ใช่ วันนี้มีอีกมุมหนึ่งเชิญชมครับ
โอ้โหอันนี้ใกล้กว่าภาพแรกที่เรานำเสนออีกนะ
คันกลาง เนี่ยครับคันกลางที่อยู่เลนเนี้ย
เลนเลนตรงกับเจ้าของกล้องหน้ารถเนี่ยเนี่ยครับ
แบนแต่คนเสียชีวิตอยู่ในคันนี้ พูดไม่ออกเลยนะฮะ
ดูกี่ทีก็พูดไม่ออก ภาพจากกล้องหน้ารถช่วงที่จังหวะนะครับ
ไอ้ขอบสะพานเนี่ยสะพานกลับรถกับคนงานที่ซ่อมอยู่ข้างบนเนี่ย
ตกลงมามาใส่รถด้านล่างนะครับ

ถนนพระรามสองช่องทางด่วนหน้าโรงพยาบาลวิพาราม
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสองรายก็คือนางสาวสุวรรณีรักท้วม
เธออายุสี่สิบเอ็ดปีนั่งมาในรถเก๋งแล้วถูกแผ่นปูนสะพานเนี่ยตกลงมาทับ
ส่วนอีกศพคือนายชาญชาวทองอายุสี่สิบแปดปีเขาเป็นช่างซ่อมสะพาน
คนนี้ท่านไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลครับ
แพทย์ชนสูตรพบว่าในชาญเสียชีวิตจากการ
คือกระดูกซี่โครงมันหักปอดช้ำฉีกขาดตับม้ามแตก
จากการถูกของแข็งไม่มีคมกระแทกส่วนนางสาวสุวรรณีท่านขาดออกซิเจน
เพราะว่าถูกการกดทับบริเวณสวงอกครับ
เมื่อวานนี้ครอบครัวของนางสาวสุวรรณีผู้เสียชีวิตนะครับ
ไปประกอบพิธีเชิญดวงวิญญาณตามความเชื่อท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้า
นางสาวลักษณะหรือว่าคุณกล้วยเพื่อนสนิทของนางสาวสุวรรณีนะครับ
ซึ่งเป็นคนขับรถเก๋งคุณผู้ชมคิดว่าสภาพจิตใจเขาจะเป็นยังไง
กอดรูปนะครับเพื่อนสาวคนสนิทร้องไห้ตลอดเวลา
นายนรงพ่อของผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่าตอนแรกที่แฟนลูกโทรมาบอก
นึกว่าแค่รถชนแท่งแบรีเออร์ นะฮะ คือน่าจะไม่เป็นอะไร
เพราะแค่ขับรถออกไปส่งน้าสาวนะครับจึงรีบนั่งรถออกไป
ดูนะแต่พบว่าลูกสาวถูกคานหล่นมาทับเสียชีวิตก่อนเกิดเหตุ สองสาม นาที
จะคุยกับลูกดิเพิ่งจะคุยกับลูกลูกถามพ่อจะกินอะไร
เดี๋ยวจะซื้อเข้าไปให้วางโทรศัพท์ไม่ถึงห้านาที
คุณผู้ชมครับได้ข่าวนี้เป็นคุณผู้ชมหัวใจสลายไหมฮะ
ส่วนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้หลายคนอยากรู้นะครับ
เมื่อวานนี้วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาไปลงพื้นที่ไปวิเคราะห์
เคราะห์ว่ามันเกิดจากอะไรเขาวิเคราะห์แล้ว
สันนิษฐานว่ามันเกิดจากช่วงที่คนงานเนี่ยกำลังรื้อชิ้นส่วนของสะพานออกเนี่ย
ทำให้ส่วนที่เป็นคานลอยซึ่งเป็นแผ่นปูนขนาดใหญ่
มันไม่มีที่จับยึดครับ ประกอบกับไอ้เหล็กเส้นที่ยึดคอนกรีตทั้งสองฝั่งน่าจะเสื่อม อ๋อ
เสื่อมเพราะว่ามันใช้งานมาสามสิบกว่าปีแล้วนะ
ไฟไหม้รถน่าจะเป็นรถบรรทุกน้ำมันรถอะไรรถใหญ่อะผมจำไม่ได้
รายละเอียดนะแต่จำได้สิบแปดปีก่อนเนี่ยไฟมันไหม้ ไหม้ตรงสะพานเนี้ย นะครับ
ทางวิศวกรรมสถานเขาเขาบอกว่ามันเสื่อมมันผูมันก่อน
มันจะรับรับน้ำหนักไม่ไหวตั้งแต่ตอนนั้นแล้วหรือเปล่า อืม
นะฮะนี่แหละครับวันนี้มันเลยหล่นลงมาแบบเนี้ย
นายสลาวุฒิทรงศิวิลัยอธิบดีกรมทางหลวงในฐานะหน่วยงานรับผิดชอบ
ท่านแสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับ
แล้วก็แสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สั่งตั้งกรรมการสอบสวนข้อที่จริงภายในสิบสี่วัน
พบว่าใครผิด นะฮะมีส่วนทำให้เกิดอุบัติเหตุ
ก็จะลงโทษส่วนผู้เสียหายกรมทางหลวงนะครับ
พร้อมเยียวยาอย่างเต็มที่ครับ